คุณผู้ชมมาดูบรรยากาศในกรุงเทพมหานครกันบ้างนะครับ
ก็ยังเน้นย้ำห้าปเหมือนกันทั้งที่ถนนเข้าสารแล้วก็ที่ศรีลม
เราไปดูบรรยากาศที่ถนนศรีลมกันหน่อย
เมื่อวานผมได้มีโอกาสผ่านไปในภาคช่วงเย็น
เพราะว่าไปส่งน้ำพระพุทธศรีหิงที่สวนลุมพินี

แต่ว่ามองเข้าไปที่ถนนศรีลมโอ้โห
ยังไง คุณแค่มองล่ะคุณไม่เข้าไปเหรอ?
ผมผมคงบุกเข้าไปไม่ไหวลุยเข้าไปไม่ไหว
ด้วยกำลังแรงของเราก็คงเข้าไปถึงแค่ต้นซอย
เพราะคนเยอะมากนะครับแต่ว่าการดูแลความปลอดภัย
การดูแลนักท่องเที่ยวเนี่ยเขาให้ความสำคัญมากนะครับ
ก็เป็นบรรยากาศของศรีลมในชื่องานว่า
เมื่อวานวันแรกคึกคักนะครับโดยการปิดถนนศรีลม
ตั้งแต่แยกสาลาแดงไปจนถึงแยกนราลม
หรือว่าตัดถนนนราธิวาสราชนครินตัดกับศรีลม
ให้นักท่องเที่ยวได้เข้าพื้นที่อย่างเป็นทางการตอนเที่ยงตรง
เจ้าหน้าที่ตั้งจุดคัดกรองก่อนเข้าพื้นที่
เพื่อให้เป็นไปตามนโยบายห้าป
คือปลอดปืนฉีดน้ำขนาดใหญ่ปลอดแอลกอฮอล
ปลอดโป๊ปลอดแป้งและก็ประหยัดน้ำนะครับ
นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ
ก็ทยอยเข้าร่วมในการเล่นสงกรานในพื้นที่แห่งนี้กันเยอะแยะเลยนะครับ

เพราะว่าตรงเส้นทางรถไฟฟ้าเขาบังแดดได้
กลางคืนก็ชุ่มฉ่ำแต่ว่าหลังในช่วงที่ ยี่สิบนาฬิกาไปแล้ว
คือสองทุ่มไปแล้วนะฮะก็ปิดการเล่นน้ำ
เจ้าหน้าที่ก็เร่งเข้ามาทำความสะอาดแล้วนะครับเห็น

คือเทศกิจเจ้าหน้าที่สำนักงานเขตไม่ได้หยุดนะ
ต้องเฝ้าดูตลอดคือพวกเราเล่นเสร็จแล้ว
แต่ว่าเจ้าหน้าที่ต้องทำงานต่อดิฉันเคยไปทำข่าวการเก็บขยะที่ศรีลม

เก็บขยะเนี่ยใช่ไหม ใช่แล้วก็กวาดสมัยก่อน
ที่ยังไม่มีนโยบายปลอดแป้งค่ะยิ่งหนักกว่านี้ก็มี

ก็มีถุงพลาสติกมีอะไรบ้างนะ
มีกล่องข้าวมีอะไรขวดน้ำ

นี่ก็เข้าไปตรวจแล้วก็ดูแลความปลอดภัยของเจ้าหน้าที่นะครับ
ไปดูที่ถนนเข้าสารกันหน่อยนะครับ

ชาวไทยและชาวต่างชาติทยอยเดินทางเข้าเล่นน้ำสงกรานกันอย่างคึกคัก
แต่ยังคงมีวัยรุ่นที่เล่นแป้งกันอยู่บ้าง
แล้วก็พบนักท่องเที่ยวสามารถซื้อเครื่องดื่มแอลกอฮอลมาดื่มได้ตามปกติอีกด้วยนะครับ
แม้ว่าจะมีการตั้งจุดคัดกรองแล้วก็ตามนะครับ

คือก่อนเข้าถนนเข้าสารถนนโดยรอบเขาก็มีการเล่นแป้งกันอยู่
แต่ถ้าเข้าถนนเข้าสารแล้วตำรวจเขาห้ามเลยนะ
ห้ามเอาขันแป้งห้ามเอาถุงแป้งเข้าไปโดยเด็ดขาดเลยนะครับ

นักท่องเที่ยวก็ทยอยเดินทางกลับกันนะฮะตามกำหนดเวลาปิดการเล่นน้ำ
แล้วก็ให้เจ้าหน้าที่เข้าทำความสะอาดถนนต่อไป
โดยสงกรานถนนข้าวสารก็มีไปถึงวันที่ สิบห้า เมษายนเช่นเดียวกันนะครับ
ส่วนช่วงเย็นเมื่อวานี้มีนักท่องเที่ยวจีนได้ขึ้นสนชนะสงคราม
แจ้งตำรวจหลังเพราะว่ากระเป๋ากันน้ำสีเหลืองของเธอ
ถูกกรีดเงินสด หนึ่งหมื่น บาทหายไป
ส่วนทรัพย์สินอื่นนั้นยังอยู่ครบนะครับ
ตำรวจบอกว่าตลอดวันมีนักท่องเที่ยวมาแจ้งว่าถูกกรีดกระเป๋า
แล้วก็ตัดสายกระเป๋าคล้องคอแล้วถึงห้ารายด้วยกัน
ขณะที่มีพลเมืองดีเขาก็เก็บซองกันน้ำ
ภายในมีโทรศัพท์มือถือบัตรประชาชนและเงินสด

ซึ่งเจ้าของก็ได้แสดงตนรับทรัพย์สินคืนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ก็อย่างว่านะคนเยอะนะครับ
แล้วก็สงกรานก็สนุกสนานกันอยู่นะครับ

ดังนั้นต้องดูแลทรัพย์สินของท่านด้วยนะครับ
ค่ะเพราะว่าหลังจากนี้เนี่ยยังคงเล่นน้ำกันต่อ

บางทีถ้าเกิดจะไปเล่นน้ำจริงไม่ต้องเอาทรัพย์สินมีค่าติดตัวไปเยอะหรอกเน
เดี๋ยวหายขึ้นมาแล้วก็เนี่ยค่ะเดี๋ยวจะเป็นเรื่องแบบนี้นะคะ ใช่ครับ